คุณผู้ชมครับการเมืองตอนนี้ยังไม่มีใครตอบได้ว่า
ก้าวไกลจะเป็นหนึ่งในพักร่วมแปดพักในการจัดตั้งรัฐบาล
หรือก้าวกายจะถูกผลักออกไปเป็นพักฝ่ายค้านหรือเปล่า
แต่ถ้าเกิดเปรียบการเมืองตอนนี้เป็นซีรีส์เกม

แต่ว่าตอนจบได้ขึ้นชื่อเป็นซีรีส์แล้ว

ปีนี้ปีหน้าหรือว่าสี่ปีข้างหน้า

ติดตามพร้อมกันในเจาะสนามการเมืองวันนี้ครับ การส่งลายยกเลิกการประชุม
พักร่วมจัดตั้งรัฐบาลแบบกระทันหันของพรรคเพื่อไทยแสดงให้เห็นว่าพรรคเพื่อไทยยังไม่พร้อมที่จะตอบคำถาม
ถึงความคืบหน้าในการจัดตั้งรัฐบาลให้กับ

หลังจากที่ก่อนหน้านี้ได้เชิญห้าพัก

ผลจะออกมาอย่างไรแต่สิ่งที่เกิดขึ้นตามมาก็คือกระแสด้านลบที่กระหน่ำเข้ามาใส่พรรคเพื่อไทยอย่างรุนแรง
บางก็ว่าการทำเช่นนั้นเหมือนเป็นการส่งสัญญาณไกลให้กับก้าวไกลทราบว่าสิ้นสุดทางเพื่อน
อย่างไรก็ตามเรื่องนี้นักวิเคราะห์ทางการเมืองก็ยังคงมีความเห็นที่แตกต่างกันออกไป
ส่วนหนึ่งฟันทงว่ายังไงก้าวไกลก็ต้องถูกเขี่ยพ้นทางของอำนาจแน่นอน เพราะถ้าเพื่อไทยต้องการเข้าไปเป็นหมายเลขหนึ่งในทำเนียบรัฐบาล
นาทีนี้ต้องกำจัดก้าวไกลออกไปให้พ้นทางแล้วมาผสมพันธุ์กับพรรครัฐบาลเดิมเท่านั้นจึงจะมีโอกาสเป็นนายกรัฐมนตรี
ขณะที่อีกด้านก็ยังเชื่อว่าเพื่อไทยและก้าวไกลก็ยังคงจับมือกันแน่น
เพราะถ้าสลัดก้าวไกลทิ้งเพื่อไทยก็มีต้นทุนที่ต้องจ่ายสูงมาก
และไม่รู้ว่าระหว่างครองอำนาจอยู่จะได้ทุนคืนมาหรือไม่
อาจจะเข้าทำนองที่ว่าทุนหายกำไรหดก็ได้
หรือดีไม่ดีอาจถึงขั้นเจ๊งยับหมดเนื้อหมดตัวก็เป็นได้ ผมคิดว่าณวันนี้เนี่ย
เราอาจจะไม่ได้ถึงขั้นที่จะบอกได้ว่าแปดพรรคเนี่ยแตกแล้วนะครับแต่ต้องบอกมีแนวโน้มที่พรรคเพื่อไทยจะข้ามขั้ว นะซึ่งการข้ามขั้วของพรรคเพื่อไทยนั้นเนี่ยก็เป็นไปได้ในหลายลักษณะนะครับเช่นอาจจะข้ามขั้วโดยพรรคเพื่อไทยขึ้นมาเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลแล้วก็ได้รับเสียงสนับสนุนนะครับจากทางฝั่งขั้วอำนาจเดิมก็คือหนึ่งร้อยแปดสิบแปดเสียงนะครับและรวมไปถึงสวด้วยนะครับอีกแบบหนึ่งก็คือข้ามขั้ว
โดยที่เพื่อไทยนั้นเนี่ยไปสนับสนุนแคนดิเดตนายกนะครับจากทางฝั่งขั้วอำนาจเดิม
ที่เหลืออยู่อีกสองคนนะครับที่มีความเป็นไปได้
ครับก็คือคุณอนุทินกับพลเอกประวิตรนะครับ ส่วนจะมีบางพรรคนะครับที่อยู่ในแปดพรรคไปร่วมด้วย
ก็มีความเป็นไปได้แต่ในสมการตรงนี้ทั้งหมดต้องไม่มีพรรคก้าวไกลครับ
นะดังนั้นเนี่ยก็ต้องบอกว่าโอกาสที่จะข้ามขั้วนะเป็นไปได้นะ
ส่วนที่จะบอกว่าแปดพรรคแตกหรือยังเนี่ยนะครับผมคิดว่าอาจจะยังต้องรอดูอีกสักไม่เกินหนึ่งสัปดาห์นะครับ
น่าจะเห็นภาพที่ชัดเจนนะแต่สัญญาณมาหรือยังเนี่ยต้องบอกสัญญาณมาแล้วนะครับ
โดยเฉพาะวันนี้นะครับที่ได้มีการยกเลิกการประชุมแปดพรรคนะครับอย่างเร่งด่วนเลยค่ะ
ก็เป็นสัญญาณที่อาจจะทำให้แนวโน้มของการที่จะแยกจับมือจากกันเป็นไปได้ครับ
แต่ว่าบนเงื่อนไขเหล่านี้เนี่ยพรรคเพื่อไทยจะต้องแบกรับค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับ
กับภาระในเรื่องความชอบธรรมทางการเมืองนะแล้วก็กระบวนการในการที่จะจัดตั้งรัฐบาลต่อไปครับ
การเมืองวันนี้แปลกประหลาดอย่างที่ไม่เคยปรากฏมาก่อน
ในเมื่อพักที่ชนะอันดับที่หนึ่งและรวบรวมเสียงข้างมากได้เกินกึ่งหนึ่งของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
รวมเสียงข้างมากในสภาได้แต่ถูกเนื้อร้ายที่ถูกสร้างขึ้นมาจากรัฐธรรมนูญปี สองพันห้า
กัดกินไม่ให้ต้นไม้ได้เติบโต
จนถึงเวลานี้ยังไม่มีใครบอกได้อย่างแน่ชัดว่า
ซีรีส์เกมแห่งอำนาจนี้จะจบ อี พี หนึ่ง เมื่อไหร่
และตอนจบจะลงเอยอย่างไร
แต่ที่แน่ในเมื่อเรื่องนี้เป็นซีรีส์เรื่องยาว
มันจะต้องมีตอนต่อไปให้ติดตาม
ปีหน้าหรืออีกสี่ปีข้างหน้า
ข่าวไทยมรัฐทีวีรายงาน